ฮีโร่แชมเปียนชาเลน
Ladies and

สวัสดีครับทุกคน

ฮีโร่แชมปี

เบียร์สุวนิช สวัสดีครับ

สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
Greetings.

ช่อง๓๒ทุกวันเสาร์
สวัสดีครับทุกคน

แชมเปี้ยนชาเลนจ์

มวยสามยก ห้า คู่สุดมันโดยเฉพาะคู่ที่ ห้า นี่
วันนี้เป็นศึกชกกระชากแชมป์ครับ
วันนี้นะครับจะเป็นการกระชากแชมป์ในพิกัดน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัม
เจ้าของเข็มขัดแชมป์นะครับพาราดอนเล็กอ.
สนิทพันธ์จากจังหวัดลำพูนถูกท้าชิง
โดยนักชกจากประเทศจีนครับหลิวเหมาตุนในคู่ที่

เอาละครับ ตอนนี้เราไปชมสถิติของนักชกในรายการวันนี้กันก่อนเลยครับ Alright.
และในการกระชากแชมป์ที่๒ครับ

อันนี้นะครับนักชกในคู่แรกครับแมนยูเจอกับไทสัน
กบเพชรขุนวังหลวง
ในคู่ที่สองครับนักชกจากสปปลาวกบเพชร
และคู่ต่อสู้เขาในมุมแดง
ยุทธจักร อสมิลา
วันนี้นะครับในคู่ที่สองกบเพชรจากลาวครับ
เจอกับยุทธจักรจากประเทศไทย
กิโลกรัมกับ หกสิบห้าจุดห้า กิโลกรัม
พิกัดน้ำหนัก หกสิบสี่ กิโลกรัม โชคชัย พราน
โชคชัยพราน ยี่สิบหก ครับ น้ำหนัก หกสิบสี่ กิโลกรัม
ต่อน้ำหนักให้นะครับในมุมแดง
เพชรชัยลูกจำปาชัย
นักชกในมุมแดงครับพิกัดน้ำหนักวันนี้ หกสิบห้าจุดห้า กิโลกรัม
เก้าเหรียญทองเพชรจินดา
ในคู่รองคู่เอกของรายการครับ
พิกัดหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม เก้าเหรียญทองเพชรจินดา
แฮกปอพงสว่าง
คู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับแฮกปอพงสว่าง
ผู้ท้าชิงจากประเทศจีน หลิวเหมาตูน

จะมาขอชกกระชากเข็มขัดจากเจ้าของแชมป์ครับ
ในมุมแดงนักชกไทยเราพระดอนเล็กอสนิทพันธ์
วันนี้นะครับพันดอนเล็กเจ้าของเข็มขัดพิกัดหนัก หกสิบสาม
กิโลกรัมถูกท้าชิงโดยหลิวเหมาตุนจากประเทศจีน
มาพร้อมกับเข็มขัดนะครับ รุ่น หกสิบสาม กิโลกรัม
คุณเหมือนคิดแสนสุข
นี่แหละครับเข็มขัดนะครับตอนนี้
พาราดอนเล็กเป็นเจ้าของเข็มขัดอยู่นะครับ
ถูกท้าชิงโดยหลิวเหมาตุนในคู่ที่ห้าในรายการวันนี้ครับ
ไม่ต้องรอลุ้นกันสำหรับคู่เอกนำราย
การครับคู่รองครับ แฮกปอพงสว่างจากจังหวัดมหาสารคามครับจะเจอกับเก้าเหรียญทองเพชรจินดาจากนคร
สวรรค์ เพชรชัยลูกจำปาชัยครับ วันนี้ได้น้ำหนักต่อ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมครับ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
มาชกที่นี่สองครั้งยังหาชัยชนะไม่เจอแล้วครับ
สังกัดค่ายมวยปยุทธภูมิครับ

ไกลสิทธิ์เจ๊ขาวเอาไว้ครับ
โอ้รูปร่างสรีระใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้
ไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบเลยครับดูครับ
ทางด้าน แมนยูครับ
ได้เด็กได้อ่อนกว่าแล้วครับ
แต่กระดูกประสบการณ์อยู่ที่ทางด้านเจ้าไทสันครับ
มีคุณนุปราณบุรีครับ
ขึ้นไปถอดมงคลให้กับสิทธิ์รัก
แล้วก็เป่าปอยุทธภูมิครับเป็นพี่เลี้ยง
สุดนี่ค่ายมวยปอยุทธภูมิครับ

กำลังศึกษาธรรมะอยู่แหละครับ
ขออนุโมทนาบุญด้วยครับเอาละครับ บนเวทีครับ

ทักทายด้วยลูกเจาะล่างก่อนแล้วครับไทสันไทสันนั้น
ชื่อไทสันนี่ต้องบอกว่ามีที่มาที่ไปแล้วครับ

เป็นมวยที่ต่อยหนักต่อยแรงนะครับไทสัน
เหมือนกันเลยครับทางด้านเจ้าแมนยูครับ
มวยอาวุธรุนแรงครับ
คนนี้น่าติดตามล้วงซ้ายเข้าไปก่อนครับไทสัน
แมนยูนี่ในอดีตนั้นต้องบอกว่าเป็นเด็กตัวอ้วนๆแหละครับ
ก่อนที่จะใช้กีฬามวยไทยนั้นมาฝึกฝนตัวเอง
จะลักไก่ครับไม่ได้ครับ
โอ้ดีที่กรรมการดรนาคินคำศรีครับ

ทิ้งด้วยหมัดแข้งขวาแล้วครับเจอหมัดขวาสวน

ให้ขยันออกอาวุธกันมากกว่านี้หน่อย
เล่นงานทันทีเลยครับทางด้านไทสัน
โอ้โหขยับมาวางแข้งขวา
พยายามจะเล่นของหนักครับเตะไปที่พับนอกและใน

หนักทั้งคู่ครับสไตล์คล้ายๆกัน

ดูขยับมาเจอที่วางแข้งขวาแล้วต่อยขวานี่ครับเกี่ยวได้แล้วลงล่างทันที

โอ้โหเจอสับเข้าไปบริเวณต้นขาซ้ายเอาเลยครับกำปั้นขวาของแมนยูสวนคืน
รอจังหวะอยู่ครับไม่บังไม่ได้นะครับ
คู่นี้ใครน็อกใครครับ
พยายามโยกพยายามจะเล่นงานฐานล่างเลยครับ
ครับกำปั้นขวาแล้วพยายามจะลงล่างเอาหลุดแล้วครับ
หลวมเข้ามาแมนยูเตะขวาครับแต่ทางด้านไทสันเกี่ยวได้
เสียหลักล้มลงไปครับแมนยู
รอจังหวะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับโอ้แกเล่นทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับไทสัน

เน้นอย่างเดียวเลยครับที่บริเวณต้นขาทั้งซ้ายและขวาครับ
ซ้ายเตะเข้าไปครับ นี่นะครับ

The Hero Champion Challenge. เอาละครับท่านผู้ชมครับ

ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา
อย่าลืมครับช่วยกันบอกต่อประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชม
หลายๆคนที่ไม่ทราบหรือว่าไม่รู้ได้รู้ถึงความมันความสนุกครับ
ของมวยไทยสามยกแบบเต็มรูปแบบแบบนี้
เอาละครับยกที่สองครับคู่เปิดหัวของรายการ

ล็อกในทิ้งด้วยศอกขวา

ไล่เข้ามาอีกทีครับแย็บซ้ายลงล่าง
กับปั้นขวามไม่ถึงเติมแล้วแคกซ้ายอาการนะครับ

โอ้ต้องยุติการชกเลยครับ
โดนบริเวณที่ท้องน้อยครับ
ด้วยแข้งซ้ายครับของแมนยู
โอ้โห นี่แหละครับใครน็อกใครครับ

ไปพลาดซะก่อนครับเดี๋ยวต้องดูว่าโดนตรงไหนครับ

จังหวะครึ่งแข้งครึ่งเข่าเลยครับ

เหมือนว่าจะยังไม่ได้เกร็งหน้าท้องดีนะครับ
ดูครับศอก ซ้ายศอกขวาครับทักทายมาก่อนโอ้ ย
แล้วทุ้งเข้ามาแล้วนี่ครับซัดเข้าไปครับ
ครับ โดนเข้าไปเต็มๆบริเวณสีข้างทางด้านขวาครับ

แม่โดนเข้าไปนี่แหละครับ

สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
คุณผู้ชมครับห้ามพลาดเลยคู่หน้าครับ
ชกไทยเจอกับนักชกจากสปปลาว

ปี ส่วนสูง
ขุนวังหลวงมาจากสปปลาวเลยครับ ส่วนทางด้านนักชก
ในมุมแดงครับจอมเก่าครับยุทธจักรอสมิลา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

หลังชนะสองแพ้เพียงหนึ่งครับจาก
ค่ายมวยอสมิลา ต้องบอกว่านี่
คือนักมวยตัวแรกของค่ายอ.
สมิหลาแหละครับ วัย สามสิบห้า

กร่งและก็เป็น พี่
ชายของทุ่งมน
นี่แหละครับ

กว่า แต่เดี๋ยวดู

ครับ ทุ่มหมด

ใน
ยังเป็นหนุ่มป้อมคาแคร์นะครับพี่พ่อของแมนยูครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับยุทธจักร
เอาละครับท่านผู้ชมครับย้ำกันอีกครั้งครับทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์ครับ สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาครับ
หรือว่ากระชากเข็มขัดกันเกิดขึ้น แชมป์ประจำสัปดาห์จะได้รับเงินรางวัลพิเศษ หนึ่งหมื่น บาทอีกด้วยครับ
เอาละครับ อดใจรอครับคู่เอกนำรายการเป็นการป้องกันแชมป์พิกัด หกสิบสาม กิโลกรัม
เจ้าของแชมป์เป็นนักชกไทยครับพลาดอนเล็กอสนิทพันธ์เจอกับผู้ปรับเก่าอย่าง
หลิวเหมาตุนจากประเทศจีนเลยครับ โอ้โหกบเพชรออกมานี่ทักทายด้วยแข้งซ้ายหน้า
ระหว่างแข้งขวาเจอเกี่ยวแล้วตัดล่างเลยครับนี่ครับเก๋าเก๋าเลยครับยุทธจักร
จะขยับเดินเข้ามาครับ ง้างซ้ายแต่ออกไม่ทันครับ
แข้งขวา ยุทธจักรขยับมากวาดล่างอีกแล้วครับ
เก๋าจริงๆเลยครับยุทธจักร วัย สามสิบห้า ปีแต่ สามสิบห้า ปียังแกร่งครับ
ต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่มีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นนะครับ
คมเพชรวางซ้ายโอ้โหเนื้อเนื้อเน้นเน้นแล้วครับซ้ายดอกหนึ่ง
เอาละครับ จับได้แล้วพยายามจะเกี่ยวไม่ลงแล้วครับ
ไปยืนรับรอเกี่ยวอย่างเดียวนี่อันตรายนะครับ
ขยับฮุกขวาฟันด้วยศอกไม่ถึงเติมด้วยแข้งซ้ายทันทีครับกบเพชร
พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับคมเพชร
เจาะยางแล้วเสียบในโอ้ไล่บี้แล้วครับตอนนี้
จากต้องกดแขนเอาไว้เด้งด้วยเข่าขวา
จังหวะกดแล้วเสียบด้วยเขาซ้ายของยุทธจักร
ด้านกบเพชรแกพุ่งเข้าชนอย่างเดียวครับ
นี่ครับปักด้วยศอก ล็
ล่างครับยุทธจักรคมเพชรไม่ให้ตีครับต้องแยกออกมาก่อน
จังหวะอยู่ซ้ายหน้าของกบเพชรนั้นทำงานได้ดีครับ
หมัดเจอเกียร์ล่าง โอ้โหแล้วปักด้วยศอกเลยครับกบเพชร
ต้องระวังศอกของนักชกจากสปปลาวด้วยครับ ด้านยุทธจักรผลักออกมา
มาอีกแล้วครับปลักกลางศีรษะเลยครับ คุณสุภชินพูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับ
แกพุ่งเข้าใส่เลยครับกบเพชร แล้วเน้นที่ศอกขวา
หลวมเข้ามาเสียบเอาเลยครับหน้าจังหวะนี้ก้มลงไปครับ
เจองัดด้วยเข่ากระทุ้งขึ้นมา ไม่ธรรมดาเลยครับนักชกจากสปปลาว
วางแข้งซ้ายสวย พยายามจะเติมด้วยศอกโอ้แล้วพยายามจะตัดล่างแล้วเสียบด้วยเข่าขวา
วางแข้งซ้ายจังหวะเกี่ยว แกเอาคืนทันทีครับยุทธจักร
พยายามลุยต่อบ้างครับไปผ่อนเกมไม่ได้ครับล้วงซ้ายเอาละครับดวลบวกด้วยศอก
ราชจักรเจอแข้งซ้ายหน้าอีกแล้วครับเป็นมวยที่ออกซ้ายหน้าได้ดีครับทางด้านกบเพชร
เป็นมวยขวานะครับแต่วางซ้ายหน้าได้ดีแล้วก็มีศอกขวาที่อันตรายครับคมเพชร
ยุทธจักรนั้นหลุดหลวมไม่ได้ครับเอาละครับแข้งซ้ายของยุทธจักรอ้าวเจอเหลี่ยมของกบเพชรบ้าง
เป็นการชิงไหวชิงพลิบครับชิงหลักชิงเหลี่ยมของทั้งคู่หุกขวาสาดด้วยซ้าย
ยุทธจักรยัดคืนและเกี่ยวเทเลยครับ โอ้เอาคืนเลยครับรุ่นน้อง เจอตัดเหลี่ยมไปหลายครั้ง
ครั้งนี้นั้นเอาคืนเลยครับกบเพชร นะครับวงในตีกันคนละทีครับ หมดยกที่หนึ่งครับพักกันแป๊บเดียว
The Hero.

พยายามจะใช้เหลี่ยมครับ ยุทธจักรเบียดเข้ามาเจอแข้งซ้าย
พยายามจะตัดล่างนี่ครับโอ้ยพอ
จับปั๊บนี่แกตัดล่างทันที ดูครับ
ใจฟอร์มการชกตัวเองครับทางด้านกบ
เพชร เคลียร์อีกทีมาง้างจะออกไม่ออกครับ โอ้หัวซุกหัว
ซุนเลยครับรุ่นพี่ ล็อกใน คมเพชรขวา

ที ครับยืนนิ่งๆรอเจอซ้ายเลยครับ แกนิ่งจริงๆครับ อือหือ
ทางด้านหยกเพชรกระชากมาตีด้วยเข่าขวา
ยุทธจักรเด้งตีเอาคืนกระชากเอาอีกแล้วครับ
นี่ครับโอ้โหเป็นการชิงไหวชิงพริบครับคู่นี้ โอ้โห
วุธทันกันจริงๆครับอีกฝ่ายหนึ่งเก๋าอีกฝ่ายหนึ่งสด แล้ว
กบเพชรก็ไม่สนแล้วพยายามจะปักศอกขวา
เบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวา
ล็อกใน เอาเลยครับล็อกเอาไว้ไม่
ตีครับยังหาเหลี่ยมไม่ได้ยุทธจักรเดินมาวางซ้ายเอาเจอหมัดบวก ฮุกขวาเข้า มา โอ้ โห
อีกทีครับคมเพชรและเขี่ยล่างสาดด้วยซ้ายครับโอ้โหจังหวะสุดท้าย ดูหัวจิตหัว

นี่แกทำได้ดีครับวางแข้งซ้าย ครับ ยุทธจักร
กองเชียร์ชาวไทยเชียร์ยุทธจักรสั่งให้เดินแล้วครับสาดซ้ายตั้งค่า โอ้โหดูครับจังหวะ
ตัดล่างของกบเพชรแกทำได้ดีเบียดเข้ามา ยุทธ
ยับสวนด้วยศอกแกก็สวนด้วยศอกเหมือนกัน
เอาละครับเล่นงานบริเวณลำตัว
เสียบด้วยขวาเสียบด้วยซ้ายปักด้วยศอกเลยครับ
กบเพชร เอาเลยครับนี่ครับตั้งได้แทงคาเลยครับทางด้านกบเพชรก็เอาคืน ขยับเข้ามาทิ้งด้วย
หมัด เพชรวางแข้ง พยายามจะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้ง
ซ้าย คมเพชรพยายามจะปักศอกขวา
บวกสู้แล้วครับยุทธจักรนี่ครับง้างมาจากสปปลาวครับซ้ายหน้าของ
ยุทธจักรกวาดล่างทันที เก๋าจริงๆครับนักชกจาก
ไทย โอ้โห ขยับเข้าหาเบียดมาวางแข้งซ้ายเกี่ยวได้
พยายามจะตัดล่างอ้าวไม่ลงแล้วครับ เอาละครับ
แบบนี้ยุทธจักรได้ใจครับ โอ้โหกระโดดเข่าลอยเจอแข้งขวาสวนเลยครับ ปรีเข้าใส่ครับ เจ้าเพชรยืนรอนิ่งครับกรรมการ
เบรกครับ เรียกทั้งคู่มาเตือนครับขวาของยุทธจักรมาครับกบเพชรเสียบและเข็นเจอเหลี่ยมอีกแล้วครับ อืม อยากเข้าไปยุทธจักรวางแข้งขวาโอ้เล่นงานบริเวณก้านคอเลยครับแต่จังหวะเกี่ยวแล้ว เฉียวไปนิดเดียวครับแข้งขวาของกบ
เพชร โอ้สมศักดิ์ศรีจริงๆครับคู่นี้ เอาละครับโยกนี่ครับสับซ้ายสับขวา
แล้วยกแข้ง แล้วล็อกล่างเอาไว้
ครับไม่ตี ครับ หมดยกที่สองครับ

กันใหม่ครับ The Hero The Hero The Hero.
ฮีโร่แชมป์เปียน
เป็นเกมที่สนุกดุเดือดจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
ใครว่านักชกวัย สามสิบห้า ปีจะไม่มีพิษสง
นี่แหละครับทางด้านยุทธจักรอสมิลาพิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่า

ต้นยกครับกบเพชรฟันด้วยศอกขวาอัดเข้าไปบริเวณหน้าผากครับ
และนี่ครับจังหวะหลวมเข้ามาที่จะจิ้มเข้าไปครับด้วยหมัดขวาแล้วล็อกในเลย
ล็อกแข้งซ้ายครับและเข่าลอยแบบนี้
ต้องบอกว่าเป็นเกมที่บี้ได้รุนแรงครับในช่วงยกที่สองที่ผ่านมา
แต่ตอนนี้ครับยังมีเวลาอีกสามนาทีครับ
ในขณะที่กบเพชรก็ไม่มียอมรุ่นพี่เหมือนกันครับ
เอาละครับว่ากันต่อครับขยับมาวางแข้งเกี่ยวแล้วตัดล่างครับ
พยายามจะแก้คืนด้วยลูกตัดล่างเลยครับ
ขวางซ้ายเจอเกี่ยวเอาคืนเหมือนกันครับกบเพชร
เรียกว่าทันทีทันใดครับโดนยังไงคืนอย่างนั้น
กบเพชรฮุกขวาหลุดไปครับรู้จักวาดอีกแล้วครับ
ครับยุ่งเลยครับอย่างนี้
จากล็อกเด้งตีกระชากอีกทีเสี

พยายามจะเอาคื
โยกเข้ามาสลับเสียบเลย
กบเพชรแต่โอ้แต่ตัวเองนั้นเสียหลักเสียเหลี่ยมไปเอง

ค้ำไว้โอ้แล้วเจอเหลี่ยมของกบเพชร
ต่างฝ่ายต่างโดนครับลูกแบบนี้ครับแข้งขวา
แลกกับกำปั้นครับมาครับแข้งซ้าย
เพชรเดินเข้ามาเจอเสียบตั้งกำแพงคา

แล้วพยายามจะล็อกในเสียบ
รอติดชึ่งไม่ได้ครับทางด้าน

ตีเลยครับ

โดนก็คืนครับทางด้านยุทธจักร

โยกมาเจอแข้งขวาแล้วพยายามจะเกี่ยว

วางด้วยซ้ายบ้างครับคมเพชร รู้จัก

แลกกันทีต่อทีครับ

ยุทธจักร ขยับ

ยุทธจักรพยายามวางซ้ายแต่ยังวืด
มาครับหลวมเข้ามาครับ

ครับในช่วงปลายยก

คมเพชรเบียดเข้ามาเสียบด้วยขวา

เกมการต่อสู้ที่สนุกสุดมัน

และเจอทางด้านกบเพชรเวียงทิ้งครับ
โอ้โหพลิกไปพลิกมาครับ
ดูครับกดมาแทงซ้ายครับ
ทางด้านกบเพชรเดินเข้ามามีจังหวะหลวมเข้าไปครับ
แล้ว ฮุกขวากดมาแทงเอาคืนอีกแล้วครับ

มีวินาทีทองของตัวเองทั้งคู่นะครับ
แต่ตอนนี้ไปฟังคำตัดสินลุ้นรางวัลกันบนเวทีด้วยครับ
คุณผู้ชมครับก่อนจะไปฟังผลตัดการสิทธิ์ ผลการจัดการตัดสินจากคณะกรรมการครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
นักชกทั้งคู่ครับได้ไป เก้าสิบ องศา

เอาล่ะเจ้าหลายท่านต้นไปกันต่อ๓รอวิดีโอ

ต้องเป็นตกครับ
Draw เสมอ

กันครับ Alright, ladies and gentlemen.
ตอนนี้มันถึงมวยกู้ที่๓ของรายการสุดยอดกีฬาการต่อสู้ครับ
ตอนนี้มันถึงมวยกู้ที่๓ของรายการสุดยอดกีฬาการสุดยอดกีฬาการ
เปียชาเลนจ์
ตอนนี้มันถึงมวยกู้ที่๓ของรายการ
The Hero.
The Hero.

Challenge.

ตอนนี้มวยกู้ที่๓ของรายการ
The Hero.

Hero, the

ตอนนี้มวยกู้ที่๓ของรายการ
ตอนนี้มวยกู้ที่๓ของรายการ
Fight today คุณผู้ชมครับกลับ

The Hero Champions Challenge และ
ตอนนี้มาถึงมวยคู่ที่ สาม ของรายการ

น้ำหนัก หกสิบสี่ กิโลกรัมและ

หกสิบห้าจุดห้า กิโลกรัม

นุนโดยสมหวังเงินสั่งได้กู้
ง่ายไว้ใจเรา Alright, ladies and
ท่านผู้ชม

He representing ร้อยเอ็ด.

ตอนนี้มวยกู้ที่๓ของรายการ
ท่านผู้ชมครับ
For โชคชัย พราน twenty-six.
เปี้ยน
ชาเลนจ์
นำ

He representing ร้อยเอ็ด.
๒๙ปี
Let's hear it for โชคชัย.

ไทยวอเรียร์ต่อสู้จากแดนแดง
ที่รับทราบกาลา
สิน province 23 years of age.
Training at ลูกจำปา.
ชัยยิม He hold record of
ที่๑ไฟต์และ๓๖วิกตอรีส
ท่านผู้ชมครับ
ชัยลูกจำปาชัย
ตอนนี้มวยกู้ที่๓ของรายการ
แชมเปี้ยน

He representing กาฬ
พฤษภาคมนะครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่ สาม ของรายการ
แชมป์เพชรชัยลูกจำปาชัยครับจากกาลสิน
วันนี้ได้เปรียบน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมครับ
เจอกับโชคชัยพลานยี่สิบหกนะครับ
โชคชัยนั้นมาจากร้อยเอ็ดหกสิบสี่กิโลกรัม

ห้า ครับ ด้านเพชรชัยนี่มีดีกรีเป็นถึงแชมป์มวยรอบนะครับ
วันนี้ได้น้ำหนักต่อเนื่องจากเรื่องกระดูกประสบการณ์การผ่านมวย
และสรีระครับทางด้านโชคชัยครับ

ชื่อจริงชื่อนายโชคชัยอาจวิเชียร
นี่คือพี่ชายแท้ๆครับของมงคลชัย
ควายทองยิมครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร

ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงซึ่งวันนี้ได้น้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมครับ
เพชรชัยลูกจำปาชัยครับนายนรินทร์ทองคำ
จอมยุทธร้อยตำลาครับจากอำเภอห้วยเม็กครับจังหวัดกาฬสินธุ์
ปัจจุบัน ยี่สิบสาม ปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตร สาม
ฟอร์มหลังชนะรวดทั้งสามไฟครับล่าสุดชนะ
นี่ครับสรีระรูปร่างเรื่องส่วนสูงนี่
เจ้าโชคชัยครับสูงลอยกว่าชัดเจนครับ
ได้คุณกล้าลูกเมืองเพชรแล้วครับขึ้นไปถอดมงคลให้
คุณกล้าในวันนี้นำทางด้านหลิวเหมาตุนครับ
มาขึ้นหวังกระชากแชมป์ครับกับคู่ปรับเก่าอย่างพาราดอนเล็กอสนิทพันธ์
ก็ต้องติดตามแล้วครับเป็นคู่เอกนำรายการในพิกัด หกสิบสาม กิโลกรัม
คู่นี้นั้นเพชรชัยได้จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมมวยดี
ที่สำคัญนั้นมีลูกเด็ดขาดก็คือลูกเตะก้านคอครับ
ลูกเตะก้านคอของเพชรชัยนี่ ที่ว่าแกร่งๆอย่างแสงเทียนน้อยนี่ยังโดนมาแล้วครับ
ล่วงให้กรรมการนับแปดนะครับในวันนั้น
แต่วันนี้ครับเจอกับมวยเข่าอาชีพจริงๆครับเข่าล้วนๆเลยครับทางด้านโชคชัย
ดูครับวันนี้จังหวะฝีมือจะวัดกับวงในที่เหนียวแน่น ของโชคชัย
น้ำหนักต่อ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมจะมีผลหรือไม่ครับ
พยายามจะขวางหน้าไว้ครับโชคชัยแล้วเด็บด้วยเขาขวา
เพชรชัยกดลงมา

ขยับมานี่ครับเสียบเลยครับ
เสียบถึงอกครับทางด้านโชคชัย
แต่ตัวปั๊บนี่เสียบทันทีครับ
แต่แข้งขวาของเพชรชัยนั้นก็ไม่ธรรมดา

แล้วพยายามจะหาจังหวะ โอ้จังหวะล็อกใน ขวางอยู่เลยครับโชคชัย ดูแกกดครับ โชคชัยนี่
ปัจจุบันรับราชการเป็นสิบโทนะครับ โชคชัยอาจวิเชียรเสียบด้วยเข่าขวาอีกแล้วครับ โอ้โหจังหวะวงในนี่เหลือกินจริงๆครับทางด้าน
โต้ชัดเจนยังไม่ได้นะครับเสียบในมาก่อนขวางอีกแล้วครับ กดเอาไว้ตีด้วยเข่าขวากลางหลังเลยครับ

นี่แหละครับอย่างที่คุณสุพิชินเรียนครับว่าเป็นมวยเข่าอาชีพแล้วครับโชคชัย
พยายามจะโยกพยายามจะสร้างจังหวะแล้วครับเพชรชัย

จังหวะสลับและเสียบด้วยเขาขวา
ขวางตีอีกครั้งครับ เอาละครับ
ไปเล่นวงในครับเจอขวางหน้าครับเพชรชัย
โชคชัยเสียบด้วยซ้าย ถ้าวงในนี่คืนไม่ได้เลยครับ โชคชัยวัดระยะโชคชัยพยายามจะเข็นครับสลับเอาเลยครับมาอีกแล้วครับวงใน
โอ้โหดูครับแกเน้นเลยครับจังหวะขวางแล้วเด้งด้วยเข่าขวา
ชัยนั้นยังไม่รีบเลยครับพยายามจะถีบไว้แล้วตั้งกำแพงคา
ล็อกในพยายามจะตั้งแขนพยายามจะไล่แขนสู้แล้วเสียบด้วยเขาขวา
เอาละครับจังหวะไล่แขนเจอเข่าขวาของโชคชัย
มีจังหวะคืนจังหวะโต้บ้างแล้วครับทางด้านเพชรชัย

วางแข้งขวามาแล้วครับ เจ้าเพชรชัยครับ
โชคชัยเข็นหุกซ้ายเติมด้วยขวาแล้วนี่ครับ
ขวางหน้าแทง อาวุธมวยยาวๆนี่ออกได้ดีครับ
เอาละครับยัดซ้าย ทางด้านเพชรชัยเอาคืนแต่เจอขวาโต้มาแล้วถีบ

สุดท้าย

สุดท้าย
โร่ The Hero
คู่นี้มีมีการต่อน้ำหนักให้ครับ
กิโลกรัมครับเพชรชัยลูกจำปาชัยครับ
นักชกในมุมแดงครับได้น้ำหนักต่อหนึ่งกิโลกรัมครึ่งครับ
ดูครับในช่วงปลายยกพยายามจะเด้งตีเอาคืน ต้น
ต้นปล่อยให้ ทางด้าน โชคชัยครับ
ไล่ แทงเข่า
ครับมาเลยครับยกที่สองเดินหน้าลุยแล้วครับ

พยายามจะต่อยในเกมของตัวเองครับ
ชัยขยับแล้ววางแข้งขวา

หนีไม่ออกก็ต้องไล่แขนแล้วครับ

จะลงเอวลงไม่ได้ครับดูครับแกลากมา
โอ้กำลังแขนข้อแขนแกแข็งเหลือเกิน
ครับปักด้วยศอกซ้ายเพชรชัยพยายามจะฟันด้วยศอกขวาโต้คืน

เอาอีกแล้วครับหน้าทีต่อทีเลยครับ
โอ้โหจังหวะวงในนี่ของเขาเลยครับ

โอ้ต้องบอกว่าเหมือน หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม

ทางฝั่งของโชคชัยนั้นถึงตัวทันที

จังหวะนี่ครับพยายามจะฮุกซ้ายโชคชัยตั้งไว้
ไม่ให้ลงล่างอีกต่างหากครับดูครับล็อกลากมาตีด้วยเข่าขวา
จังหวะกดจังหวะล็อกของโชคชัย
เพชรชัยพยายามขวางโอ้โหเจอเข่าขวาขยับเข้ามา
พยายามจะโต้ด้วยเข่าขวาเหมือนกันครับเพชรชัย
ลากมาบ้างครับธนาเพชรชัย หมายที่จะให้ทางด้านโชคชัยนี่อ่อนแรงแผ่วลงครับ
โอ้แต่ตอนนั้นยังไม่มีเลยครับอาการแบบนั้น
ขวางอีกครั้งครับเด้งด้วยเข่าขวา

ครับฟันด้วยศอกซ้ายชัยขวางไว้บวก
ขวางหน้าถีบเอาไว้เลยครับ
โชคชัยตี ยัด

จังหวะยัดของโชคชัยเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ
เพชรชัยขยับ แข้งขวาที่ว่าแน่ๆของเพชรชัยนี่ไม่ได้ออกเลยครับ

โอ้โหต้องบอกว่าไม่เลี้ยงเลยครับวันนี้

ขยับมาเสียบซ้ายตั้งกำแพงคาไม่ได้ครับดูครับขวางหน้าอีกแล้วครับ

เจ้าชายขยับมาเสียบซ้ายตั้งกระแพงกาไม่ได้ครับ
Challenge.
เจ้าชาย
ผ่านไปสองยกครับกับคู่ค้ำของรายการ
ยังมีเวลาให้ทางด้านเพชรชัยได้แก้ตัวอีกสามนาทีครับ
แต่ต้องบอกว่าก็ยังประมาทไม่ได้ครับ
เพราะว่าเพชรชัยแกมีจังหวะเตะก้านคอครับ
ที่เป็นทีเด็ดที่ตอนนี้ยังไม่ได้งัดมาใช้ครับ
ว่าทางด้านโชคชัยนี่แกเดินหน้าขวางหน้าเสียบอย่างเดียวครับ
สามนาทีที่เหลือโชคชัยเบียดเข้ามาเจอหมัดขวา
เพชรชัยโชคชัยก็ถึงตัวเจอหมัดขวาสวนอีกแล้วครับ
พยายามจะงัดหมัดมาเป็นตัวช่วยเลยครับเพชรชัย

โอ้แล้วพยายามจะตบด้วยฮุกซ้าย

แม่แข้งขาแกต้องบอกว่ายาวจริงๆครับ
เสียบอีกแล้วครับ
ล็อกเอาไว้ทางด้านโชคชัยขวางหน้า

ขยับเข้ามาพยายามจะเสียบด้วยเข่าขวา
ชัยโยกพยายามจะพยายามจะกดแขนแล้วฟันครับ
แต่ทางฝั่งของโชคชัยนั้นรู้ทันแล้วครับ
นี่ครับเข่าลอยยัดเข้ามา
ขวางนี่แหละครับคือลูกเก่งเลยครับ

วันนี้ไม่เลี้ยงจริงๆครับทางด้าน พลาน ยี่สิบหก

ต้องบอกว่าการเตรียมตัวมาชกกับโชคชัยต้องเตรียมตัวให้ดีครับ
แข็งแรงจริง ๆ ครับ นี่ครับ
แทงขวา ขวางเอาไว้ครับ
เป็นมวยที่ พละกำลังต้นแขนดีจริง ๆ ครับ

สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์

และตอนนี้ครับมาถึงมวยคู่รองคู่เอกของรายการในวันนี้ครับ
พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม
ผู้ชมครับห้ามพลาดนะคู่หน้าศึกชกกระชากแชมป์นะครับ

นะนักชกไทยเป็นเจ้าของแชมป์นะครับในมุมแดง
ถูกท้าชิงโดยผู้ท้าชิงชาวจีน

ต้องไปลุ้นกันคู่หน้า แต่ตอนนี้ครับมวยคู่ที่สี่ของรายการครับพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม
คู่นี้สนับสนุนโดยสมหวังเงินสั่งได้ กู้ง่ายไว้ใจเรา
Hear it for เก้าเหรียญทองเพชรจินดา
จินดูดิวเซงทายเวอร์เยอร์ที่กำลังกลับมากินที่สอง
หาสารคาม Province.
จีรศักดิ์ยิม He hold record of

Years of age, let's hear it for แฮก ปอพงสว่าง.

มาถึงคู่ที่ สี่ ของรายการ The Hero Champion Challenge
นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ หก พฤษภาคมครับนี่
คือคู่รองของรายการครับแฮกบอพงสว่างครับจากมหาสารคามจะเจอกับเก้าเหรียญทองเพชรจินดา
จากนครสวรรค์ครับ ห้าสิบสาม กิโลกรัม
ต้องบอกว่านี่คือมวยดังในอดีตครับแล้วผมเชื่อว่า
เป็นนักมวยที่อายุสถิติอายุมากที่สุดที่ชกกับเวทีแม็กซ์มวยไทยในวัย สี่สิบสอง ปีนะครับสำหรับแฮกปอพง
สว่าง โอ้น่าจะเยอะกว่าศักดิ์บรรทูลหรือเปล่าครับคุณสุภ ชิน โอ้ เยอะกว่าแน่นอนครับสำหรับแฮกนี่แหละครับ
แต่ว่าไม่ได้เอาคนแก่มาทำร้ายนะครับเพราะว่าทางด้านเจ้าแฮกเนี่ย เดินสายต่อย
อยู่ตามภาคภูทรอยู่ตลอดครับ ดูเนื้อดูตัวได้ครับท่านผู้ชมครับ แล้วที่สำคัญ
แล้ววันนี้ขนทีมงานปอพงสว่างมาเพียบครับ
ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ไฟหรือว่าดอกไม้เงินครับ
อ่า ยุคนั้นนี่นอกจากแฮกแล้วก็มีฮอนนะครับ
ฮอนแล้วก็ดอกไม้ ไฟ
ดอกไม้เงินโอ้วันนี้ดอกไม้เงินมาด้วยครับ

ทางด้านแฮกปอพงสว่างครับนายวิรุธ ประตังพาโลครับ
นักชกจากอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
สูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรจากค่ายมวยสิทธิ์จิรศักดิ์
ส่วนทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับเก้าเหรียญทองเพชรจินดาครับ
นักชกรุ่นน้องต้องบอกว่าอายุอ่อนกว่าเกือบ ยี่สิบ ปีครับ
ในวัย ยี่สิบหก ปีครับ เก้า เหรียญทอง นายเกียรติศักดิ์บางชโลมครับนี่เป็น สิบ โทนะครับ สิบ โทเกียรติศักดิ์บางชโลมครับ จากอำเภอชุมตาบงครับจังหวัดนครสวรรค์
สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร สามฟอร์มหลังชนะรวดหมดเลยครับ
ทั้งสามไฟต์สังกัดค่ายมวยเพชรจินดาครับ
เป็นแชมป์มวยรอบนะครับในรุ่นพิกัด ห้าสิบสามจุดห้า กิโลกรัม
ลูกศิษย์ของพันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดาครับ
ดูรูปร่างแล้วแน่นอนครับฝั่งของเก้าเหรียญทองนั้นได้ลอยกว่า
ไม่เคยได้เปรียบรูปร่างสรีระใครแหละครับ

ดอกไม้ไฟปอพงสว่างครับ

แต่คนอื่นนี่เลิกหมดแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวดูครับ อือหือ
ที่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับดูเนื้อดูตัวได้ครับท่านผู้ชมครับ
เอาละครับ ยกที่หนึ่งครับ รูปร่าง
เก้าเหรียญทองนั้นได้ลอยแต่ พยายามจะ
ทีบสกัดอาศัยลูกเก๋าเลยครับ โอ้ยเก๋าเก๋าครับ เหลือบมองโอ้โห นี่แหละครับโชว์ให้เห็นครับ
ด้านล่างของมุมน้ำเงินมีต้องตาเพชรจินดานะครับ
เพิ่งจะคว้าแชมป์ในรุ่นพิกัด เจ็ดสิบสาม กิโลกรัม
ต้องบอกว่าค่ายมวยเพชรจินดาตอนนี้นี่แชมป์ประดับค่ายนั้นเยอะแยะแหละครับ
ไผ่ตันเพชรจินดาเก้าเหรียญทองเพชรจินดาต้องตาเพชรจินดา มาครับนี่แหละครับโชว์ให้เห็นแล้วครับจังหวะกวาดล่างของทางด้านแฮก ตัด
เจ้าเก้าเหรียญทองล้มลงไปถึงสองครั้งติดติดกัน
คืนเหมือนกันครับเก้าเหรียญทอง อ่าโอ้โหมีหมัดสลับแล้วครับ
เหรียญทองเบียดเข้ามา โดนอัดเข้าขมับเมื่อสักครู่นี้เข่าอ่อน
ครับแฮก มาครับวงในตีด้วยเข่าขวา เสียบด้วยซ้ายครับ ยังเก๋าอยู่ครับแต่พยายามจะตัดล่างแม่เก้าเหรียญทองนั้นรู้

ครั้งที่สามนี่ไม่ยอมหลงเหลี่ยม

ต้องบอกว่าเป็นนักชกรุ่นพ่อเลยครับ

เป็นไอดอลของใครหลายๆคนในอดีต

ดูครับยังรวดเร็ว มีลูกทีบโดยเฉพาะหมัดนะครับ
เพราะมวยของจาตุนี่ต้องบอกว่าภาษีเสื้อปอพงสว่างนี่
เรื่องหมัดนั้นไว้ใจได้เลยครับ
กระแทกด้วยขวาอุ้ยขวาหน้าครับ อัดเต็มลำตัวเลยครับ อืม
และหัวด้วยซ้ายเกี่ยวได้แม่

เมาเจอหมัดซ้ายเข้าไป
ยุคนั้นของจาตุนี่ต้องบอกว่า
ถ้าสูงเกิน ร้อยหกสิบ นี่ห้ามเข้าค่ายจาตุเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นเด็ดดวงบ่อวงสว่างตุ๊กตาทองดอกไม้ป่า
ต้องบอกว่ามือทองอีกหนึ่งคนนะครับที่ปั้นมวยแต่ละคนออกมาดังทุกคนครับ

ตอนนั้นนี่ต้องบอกว่ามีชื่อเสียงทุกคนเลยครับ

ในรุ่นล่าสุดนะครับ

ห้ามประมาทครับเจอหมัดนี่

ซ้ายของแกนี่ทำงานได้ดีครับ

กดแขนไว้อยู่เลยครับเก้าเหรียญทอง
ครับกรรมการแยกออกมาครับพักกันแป๊บเดียวครับ
ห็นกันเลยครับว่า หากมีระเบียบวินัย
ปีเล่นงานนักชกรุ่นน้องจนขาแทบปัดนะครับในยกแรกที่ผ่านมาเอาละครับยกที่สองคู่รองของรายการ เก้าเหรียญทองตั้งไว้พยายามจะตื้อวงในครับโกดแขน เสียบด้วยซ้าย ไม่เล่นแล้วครับทางด้านเก้าเหรียญทอง ยกแรกโดนไปตุบสองตุบนี่ต้องบอกว่าเกือบไปแล้วครับ
จะเบียดเข้ามาโอ้โหจังหวะดักเสียบด้วยเขาซ้ายของแฮก
ทองเสียบด้วยเข่าขวาเจอเข่าซ้ายสวน โอ้กรรมการแยกออกมาครับ ดูระบบหายใจครับเอาเลยครับหมัดหนึ่งสอง โอ้โหจังหวะต่อยหมัด

ตัดล่างแล้วกดแขนเก้าเหรียญ

แขน โอ้ด้านล่างนี่ทั้งดอกไม้ไฟดอกไม้
ออกมาก่อนครับ การชัยนาทฐานวิเศษ เก้าเหรียญทองขยับมาวางแข้งเจอแข้งซ้ายสวน อือหือ ครับกลับมาเอา นี่นะครับหลอกต่อยครับ โอ้โหเก้าเหรียญทองหัวร้อนครับเร่งเลยครับเกาะในเสียบซ้าย เสียบขวาอีกทีครับ โอ้ย โอ้โหแลกกันมันจริงๆครับ

เอาละครับง้างเข้าในทันที

พยายามจะกระชากแต่กรรมการเบรกซะก่อน
ต้องยอมรับในเรื่องความเก่าเลยครับทิ้งด้วยหมัดซ้าย

พยายามจะสวนด้วยหมัดซ้ายเหมือนกันครับเก้าเหรียญทอง
แล้วจังหวะวงในขวางไว้
โอ้โหยังโลดแล่นอยู่บนพื้นผ้าใบแบบนี้ได้อีกนานครับ

ครับพยายามเจาะล่างก่อน

พยายามจะเน้นด้วยแข้งซ้ายครับเก้าเหรียญทอง
จังหวะดึงนิดเดียว ผ่อนหนักให้เป็น เบา แล้วไม่ให้

โอ้จังหวะเก้าเหรียญทองจะตะคุบครับ

ซ้ายของแฮกเอาละครับเก้าเหรียญทองเสียบคืน

แล้ววางแข้งซ้ายตัวเล็กครับดูครับ
จังหวะวางแข้งซ้ายแล้ววงในกดแขน
เก้าเหรียญทองพยายามจะดันเข้าเชือกแล้วตี

ต้องหาจังหวะดีเอาอีกแล้วครับตี
โอ้หมัดซ้ายของแกทำงานได้ดีครับแฮก โอ้โหทุบด้วยซ้ายวางด้วยแข้งโต้คืนและก้าวเหรียญทองเกี่ยวไม่ได้ครับ และหมดยกที่สองครับ
พักกันแป๊บเดียวครับ The hero, the hero, the hero.

แม่ ลีลาการชกของทั้งทางด้าน
เก้าเหรียญทองเพชรจินดาและแฮกปอพงสว่างครับ
โอ้โหถ้าไม่เห็นด้วยสายตานี่ใครมาพูดให้ผมฟัง

นักชกวัย สี่สิบสอง แต่อาวุธนั้นยังรวดเร็ว

สมศักดิ์ศรีจริงๆครับนี่ครับจังหวะหมัดซ้ายของแฮก
หลอกต่อยได้ดีครับแล้วสลับแทงด้วยเข่าขวาครับ
แหกจิ้มเลยครับนี่ครับลูกแบบนี้ครับ

นาทีสุดท้ายครับคู่รองของรายการเก้าเหรียญทองเดินแล้วครับ ต้องอาศัยความสดแล้วครับ
เก้าเหรียญทองล็อกในแล้วพยายามจะเด้งด้วยเข่า การยืนระยะครับในวัย สี่สิบสอง ปีจะเป็นแบบไหนครับต้องบอกว่าเก้าเหรียญทองระยะ
สี่ไฟต์นี่ไม่แพ้ใครเลยครับ ฟอร์มกำลังสดแล้วครับเก้าเหรียญทอง
โอ้โหแล้วเจอเหลี่ยมของแฮก

เสียบด้วยซ้ายแกตั้งกำแพงขานิดเดียว

ขวามาอีกครั้งครับเก้าเหรียญทอง

พยายามจะโต้ครับเก้าเหรียญทองก็เอาคืน
รุ่นน้องไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่แล้วครับ

ขยับเข้ามาเจอแข้งซ้ายล็อกใน
เด้งด้วยเขาขวาทันทีครับเก้าเหรียญทอง

โอ้จังหวะสุดท้ายโอ้โหทางด้านแฮกมองค้อนเลยครับ

ขยับซ้ายและเสียบใน

สนุกจริงๆครับ

พยายามจะผลักออกแล้วครับแฮก
ไม่เล่นวงในแล้วครับเพราะรู้ว่าเก้าเหรียญทองนั้นแข็งแรงแข็งแกร่ง
ขยับมาวางซ้ายเก้าเหรียญทองสวนด้วยเข่าซ้าย
แม็กโยกสร้างจังหวะเก้าเหรียญทองเบียดเข้ามา
แฮกเตะซ้ายแล้วตั้งกำแพงคาไว้
โอ้โหดูความเก่าของแกครับ

อาจจะยังไม่ชินสไตล์การชกที่นี่ครับ
ที่นี่นั้นถอยไม่ได้ครับแฮก

พยายามจะแลกเข่าคนละดอกคนละทีครับ
ซ้ายยาวๆครับตั้งไว้วงใน

โอ้โหดูความแข็งแรงแข็งแกร่งของแกครับกดแขนอยู่
เก้าเหรียญทองพยายามจะใช้เหลี่ยมแต่ไม่ลงครับ
ขยับเข้ามาเสียบด้วยเขาซ้าย
เก้าเหรียญทองพยายามจะโต้ด้วยแข้งซ้าย
วางแล้วครับเสียบซ้ายเลยครับเก้าเหรียญทอง
พุ่งเข้าชนวางด้วยแข้งซ้ายทีเอาแฮกพุ่งเข้าใส่บ้างครับ
เก้าเหรียญทองนั้นไม่คิดช้าทำช้าแล้วครับพยายามจะเร่งเกม
โยกเข้ามาโอ้เจอหมัดซ้าย
ขยับมาเจอถีบพยายามจะวางซ้าย
ดูครับแกจุกจิกไปเรื่อยครับ

คุณสุภยินพูดยังไม่ทันขาดคำแล้วหมัดซ้ายของแฮกมาอีกแล้ว

เก้าเหรียญทองพยายามจะเด้งซ้ายสู้เลยครับ

เลยครับ ปานทองเดินลุยต่อ

ครบสามยกเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ
ต้องตบมือให้เลยครับโอ้โห
โอ้โหนี่เลยครับเป็นภาพที่สวยงามครับ
นักชกรุ่นน้องก้มกราบรุ่นพี่ครับ

กีฬามวยไทยรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
แล้ววันนี้ไม่ว่าผลจะออกอย่างไรครับพี่อ้นครับ
และแฟนมวยที่กำลังติดตามอยู่ต้องบอกว่าชื่นชมครับ

ในวัย สี่สิบสอง ปีที่ต้องบอกว่า
ผมเชื่อว่าวัยเดียวกันคนอื่นต้องอายแหละครับ

แต่ตอนนี้ไปฟังคำตัดสินบนเวทีก่อนครับ
คุณผู้ชมครับเราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน
ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์

ห้าพัน บาท Alright.
ท่านผู้ชม
เรามี

Card for the winner. Draw เสมอ.

ครับ

คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสด

และคู่สำคัญของรายการแล้ว
วันนี้ครับเป็นศึกชกกระชอกแชมป์ครับ

ชาวจีนจะมาขอท้าชิงเข็มขัด

จากนักชกจากจังหวัดลำพูน
พิกัดน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัม

คู่เอกนำรายการเป็นการป้องกันแชมป์

เปิดโอกาสให้หลิวเหมาตุนครับ

และก็มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันครับ

ในมุมน้ำเงินครับหลิวเหมาตุน
ในวัย สิบเจ็ด ปีครับจากประเทศจีน
ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตร

เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะหนึ่ง
จากค่ายมวยลูกเมืองเพชรครับ
วันนี้จะมาเจอกับคู่ปรับเก่าอย่าง
พาราดอนเล็กอสนิทพันธ์ครับนายภาคภูมิเทพทรครับ

จากอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรครับ
ฟอร์มหลังแพ้หนึ่งชนะสองครับ
เข็มขัดเส้นนี้ได้มาจากการชนะ
เพชรทรายมูลค่ายแสนสุขยิมครับ

การป้องกันแชมป์ครั้งแรกของเขาครับในวันนี้
จากค่ายมวยอสนิทพันธ์โดยอาจารย์สนิทประสมนาม

ได้คุณกล้าลูกเมืองเพชรครับ

แล้วก็หัวหน้าค่ายอสนิทพันธ์
ขึ้นไปถอดมงคลให้กับลูกศิษย์ทั้งคู่ครับ
เตรียมตัวรอเลยครับท่านผู้ชมครับคู่ล้างตาครับ
เคยเจอมาหนึ่งครั้งพลิกแพ้อย่างสนุกครับ

ระยะหลังพลาดอนเล็กครับฟอร์มดีฟอร์มสดขึ้นมาด้วยครับ

อาศัยจังหวะเตะแล้วหนีเตะแล้วหนีนะครับ

หลิวเมาตุน พาราดอเล็กก็
ต้องระวังครับนี่ครับถีบด้วยซ้ายยันเข้าไปเลยครับ
โอ้แล้วพัฒนาขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดเลยครับหลิวมัวตุน
โดยเฉพาะไฟต์ล่าสุดที่น็อกธนงเดชกอดิศรครับ
แม่แกแบล็คคิกทีเดียวเลยครับ
และล่าสุดจริงๆนี่เป็นการเอาชนะน็อกคมกริตครับ

ครับเสริมความแข็งความแกร่งขึ้นมาแล้วครับพยายามจะเล่นงานฐานล่างครับ
จิ๋วทิ้งจังหมัดหนึ่งสองพลาดอนเล็กล็อกในแล้วพยายามจะเด้งด้วยเข่าซ้าย เอาครับ
ต้องระวังหมัดครับ พาราดอนเล็กแต่จังหวะฝีมือของพาราดอนเล็กค่อนข้างต้อง
บอกว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือดีเอาเลยครับ โอ้โหทิ่มลำตัวเข้าไปครับด้วยฮุกขวา ทำได้ดีเลย
ด้วยซ้าย จังหวะต่อยขวาของแกเฉียวไป

นี่ครับหลวมมาเจอแบบนี้เลยครับวงในของพาราดอนเล็กครับ

ด้วยซ้ายครับทางด้านลิมอลตุน โอ้เป็นฝ่ายขยัน

เข้าหา พลาดอนเล็กพยายามจะสร้างจังหวะ
โอ้ โอ้โหสวยงามจริง
ครับช็อตนี้จังหวะเตะก้านคอครับ โอ้โหล้มทั้งยืนเลยครับ

องครั้งก่อนหน้านี้นะครับที่เห็นกันจะๆยังมา
เลยครับ เอาเลยครับมาอีกท
ครับ เล็กโอ้แล้วหลิวเสียหลักล้มลงไป ขยับเข้ามาหลิว

ครับ ไม่รู้ว่าฟื้นหรือยังครับตอนนี้ในช่วงปลายยก
ที่หนึ่งครับซ้ายสูง
ครั้งพลังเล็กฟันด้วยศอกขวา และเจาะ

โอ้ไล่เลยครับ โอ้ยและเลือดครับ แม่อีกหนึ่งนับครับ โอ้พยายามจะลุกขึ้นมาครับหกแล้วครับ อืม
เจ็ดครับ แปด
เอาละครับยังลุกครับ โอ้โหดูหัวจิตหัวใจของแกอ่า ระฆัง

ตีอัดเข้าไปสองที
นี่ครับหัวมาเจอแบบนี้เลยครับวงในของพาราดอลเล็กครับ

นี่ครับหัวมาเจอแบบนี้เลยครับวงในของพาราดอลเล็กครับ
ตีอัดเข้าไปสองที
นี่ครับหัวมาเจอแบบนี้เลยครับวงในของพาราดอลเล็กครับ

ต่อครับ คู่เอกนำรายการเป็นการป้องกันแชมป์ของทางด้านพาราดอนเล็กอสนิทพัน

นับครับ แม่เป็นจังหวะพลาดล้วนๆเลยครับของหลิวเหมาตุนจากประเท

นี้ครับ กำลังไล่ต่อยเพลิน
เพลินแล้วครับ นี่ครับเตือนมาก่อนนะครับ

เคลียร์ล่างให้กังวลก่อน
ต้องเดินบ้างครับพาราดอนเล็กตีด้วยซ้ายย้ำเข้ามาครับ
ฟ้องเลยครับ ฟ้องครับ ฟ้องเลยครับ
ตีเข้าไปบริเวณกระจับครับ มาครับลุยใหม่ครับ
เสียบ พยายามจะตีจังหวะสองไม่ได้ครับแยกออกมาก่อน
โอ้โหลิวโมตุนไม่สนแล้วครับพยายามจะเดินหน้า
เบียดเข้ามาพยายามจะล็อกในเลยครับพลาดอนเล็ก
เจอกอดรัดฟัดเหวี่ยงไปนี่ต้องบอกว่าไปไม่เป็นครับ
แต่วงนอกเนี่ยครับไม่กลัวครับ
แข้งขวาเกี่ยวแล้ว เอาเลยครับนี่ครับกำปั้นขวา
แล้วมีถีบซ้ายเดินใน
โอ้โหได้แต่ไม่ต่อเนื่องครับหมัดของหลิวเมาตุน
ถีบด้วยซ้าย หุบซ้ายไม่ถึงครับ
เราเล็กขวางหน้ากดมาแล้วตี
นี่แหละครับวงในครับโอ้โห คนละเรื่องเลยครับ
แต่วงนอกครับยังได้เสียวอยู่ซ้ายของทางด้าน
พลดอนเล็กเอาเลยครับเจออัดลำตัว
อีกทีครับ โอ้โหจังหวะล็อกในแล้วเหน็บด้วยเข่าขวาของพลาดอนเล็กครับ
แต่หลิวหมอตุลนี่ไม่มีท้อเลยครับพยายามจะเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง

เอาละครับถึงกับต้องถอยครับทางด้านพลาทรเล็ก อืม
ขวามา จิ้มด้วยซ้ายครับพาราดอนวางด้วยแข้งซ้ายกำปั้น
เอาละครับนวดลำตัว นวดลำตัวด้วยหมัดขวา
พาราดอนเล็กออกอาการให้เห็นเหมือนกันครับ
เหนือเมืองตุนเบียดเข้ามา ลาดอนเล็กพยายามจะถีบไว้
ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองโอ้หน้าสะบัดไปเลยครับ
เอาละครับหมดยกที่สองครับพักกันก่อน

ผู้ชมครับเหมือนสองนับจะไม่แน่นอนแล้วครับ โอ้หลิวหมาตุนยกที่ผ่านมาพยายามจะทุบครับ อัดลำตัวสลับใบหน้า อืม
ปลายยกพาราดอนเล็กมีอาการครับ มีอาการให้เห็นเลยครับจังหวะต่อยขวา
บริเวณลำตัวของหลิวโมตุน ต้องบอกว่าทำได้ดีครับวันนี้หลิวโมตุน นี่ก็เตะ
ซ้ายแล้วจิ้มนี่ครับจิ้มลำตัวหนักๆครับเป็นมวย
ที่หมัดหนักอยู่แล้วครับ โอ้แล้วแกกล้าต่อยจริงๆครับ
บนสลับล่างว่ากันต่อครับยกที่สามหลิว
ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาทิ้งด้วยหมัดขวา

ของเขาแหละครับ โอ้ว้าวแม่โดนสวนทันทีเลยครับ ไม่สน
เลยครับ อ่าพยายามจะเบียด ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองโอ้แล้ว

จะล็อกในครับพาราดอนเล็ก

พยายามจะตีซ้ายเอาไว้ครับ แยกออกมาครับแยกออกมา

วางด้วยแข้ง ลูกประตุนเบียดเข้ามา
ด้วยหมัดขวาโอ้ยแกกล่าวทีเดียวอยู่เลยครับ
ไล่ต่อครับทางด้านหลิวตูนฮุกซ้ายเติม
ขวา ยังเป็นฝ่ายขยันเดินเข้าหาครับหลิวเมาตุน มาเลยครับแม่เตะซ้ายเสียบซ้ายเอ้าโดนหมัดแม่หมัดชุดครับโอ้โหต้องเกาะเอาไว้เลยครับ
ครับพาราดอนเล็กวูบวาบเหมือนกันครับ ตั้งรับวางแข้งวางแข้งเข้าไป

ตุนตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยหมัดขวาแล้วล็อกใน พลาดอนเล็ก
ยายามจะลัดล่างถ่วงเวลาไว้ก่อนครับ พยายามจะโ

พับในเตะไปที่พับในอีกทีและทีบโอ้และถีบซ้ายโอ้ทำได้ดี
ครับดอกนี้ของหลิวโมตุน มอนยันหลักสวยจริงๆครับที
อีกที่ วงในครับ ไม่ตี
ครับพาราดอนเจ้าพาราดอนเล็กครับ โอ้โหพัฒนาการของแกนี่ต้อง
บอกว่ายอดเยี่ยมเลยครับเหลือมอตุล เอาละ
ครับเตือนเลยครับต้อง เตือนครับ เตือนอีกแล้ว โอ้โห ครั้งที่สองแล้วนะครับครั้งที่สองแล้วครับ โอ้โห เอาละครับว่ากันต่อครับ ลาดอนเล็กเบียดเข้ามา ล็อกใน โดนเตือนครั้งนี้
ต้องรีบเลยครับ ฮุบเข้าไปครับลิวาตุนพาราดอลเล็กก็ตีคืนไม่ได้
ยังคงเบียดเข้ามาพยายามจะถีบซ้ายแล้วล็อกใน ยับยัง

โอ้โห ก็เอาทีเดียวอยู่เลยครับหลิวมอตุน ปลายยกครับสามสิบวินาที
สุดท้ายซ้ายของพลาดอนเล็ก เดี๋ยวทุบเข้าไป
ทุบเข้ามาอีกแล้วครับ หัวจิตหัวใจนี่ต้องบอกสอบผ่านเลยครับ
ชกจากจีนรายนี้ ดูเบียดเข้ามาตัดล่าง ขยับ

ทิ้งน้ำหมัด กระโดดถีบเลยครับโอ้โห ครับ ทางด้านหลิวเหมาตุนยังไม่
ยอมครับ เดินเบียด ปานดอนเล็กก็
แทกขยับมาวางด้วยซ้าย หลวงพ่อตุลวางด้วยแข้งขวาโต้คื
ส่งท้ายครับ ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับกับ
คู่เอกนำรายการเป็นการป้องกันแชมป์ของพลาดอนเล็กอสนิทพันธ์ซึ่งเจอกับ
คู่ปรับเก่าอย่างหลิวเหมาตุนนักชกจากประเทศจีนครับ
โอ้ยกแรกถึงแม้ว่าจะได้มาสองนับครับ

โอ้โหแกมาเร่งยกสองยกสามนี่ได้ใจแฟนมวยจริงๆครับหรือ

โดนบ้างไม่โดนบ้างครับและนี่ครับมอนยันหลักครับ โอ้โห

มุมน้ำเงินครับได้ไป เก้าสิบ องศาได้
มาถึงคู่ที่สองของรายการครับยุทธจักรอสมิลากับกบเพชรขุนวังหลวงจากสปปลาว
ครับคู่นี้นี่สนุกดูเดือดเลยครับ

จังหวะหนักความรุนแรงอยู่ที่นักชกรุ่นน้องครับ

แต่ลูกต้องบอกว่าขยันครับ

ทางด้านยุทธจักรไม่ได้เป็นรองครับ

ยุทธจักรวางด้วยแข้งขวา
เหวี่ยงด้วยฮุกขวาคืนแล้วเสียบในครับ
กบเพชรนี่แม้ว่าจะมาครั้งแรกนะครับ
แต่ก็โชว์ฟอร์มได้ดีโดยเฉพาะลูกหนักนะครับ

บอกว่าสุดยอดแหละครับสุดท้ายก็เสมอกันไปครับ

นี่ครับต้องบอกว่าแกร่งจริงครับ
ชกชายพราน ยี่สิบหก นักชกจากร้อยเอ็ด
ถึงแม้ว่าจะต่อน้ำหนักให้กับธนาเพชรชัยลูกจำปาชัยครับ
แต่ก็โอ้โหไม่มีปัญหาครับ
เอาชนะเทคนิคเกิลน็อกเอาท์เพชรชัยไปในยกสุดท้ายดูครับ
โดยเฉพาะลูกขวางหน้าแล้วเด้งตี
ตีแต่ละดอกแต่ละทีของแกดูครับ
แม้ว่าจะต่อน้ำหนักให้แต่ไม่ได้ต่อรูปร่างนะครับ
โชคชัยขย่มจนกรรมการนั้นยุติการชกแล้วครับ
และนี่ครับโอ้โหเหลือเชื่อแล้วมันจริงครับ
ต้องบอกว่า สี่สิบสอง ยังแจ๋วครับ
เต้าเหรียญทองก็พยายามจะขยมเดินเข้ามามี
จะตื้อรุ่นพี่ปั้มวงในสู้ครับแต่ต้องบอกว่าไม่ไม่ง่ายครับ

แล้วนี่ครับคู่เอกนำรายการจังหวะเตะก้านคอของพลาดอนเล็กนั้นทักทาย
เตือนมาตลอดแล้วเคลียร์ล่างแล้วนี่ครับขึ้นบนโอ้โหแล้วล่วงเลยครับ
ตุนไว้ได้สองนับก่อนจะป้องกันแชมป์สำเร็จ
วันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วครับผมปฐมพงศ์ผลอาลี ผมสุภชินเงินบำรุงครับ
พร้อมทีมงานกับลาแฟนรายการไปก่อนพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้านะครับวันนี้
ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานสวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ